ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
คนที่ไม่ใช่แฟน
ทำแทนทุกเรื่องไม่ได้
หน้าที่ตามฐานะใจ
ห้ามเดินก้าวล้ำเส้นแฟน
ภาระในเขตอ้อมแขน
ไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้
เพลงเราจบลงไม่จนไม่จนถึงท่อนที่ เกิดอาการสั่นอีกแล้ว ทำไมต้องสั่น ทำไมต้อง
ทำไมต้องสั่นด้วยไม่เป็นไรครับสั่นตอนเพลงจบแล้ว ร้องไม่สั่นเลยนะเหมือนฟังเหมือนฟังคุณสุนารีมาร้องเพลงคุณตะกแตน แต่ร้องไม่สั่นนะแต่จบ
ใช่เสียงหวานเชียร์นะ
เป็นไงครับร้องไปแล้วคิดว่าถูกต้องทั้งหมดไหมครับ

นะครับ ถ้าทำได้
สี่หมื่นบาท
อีกเพลงเดียวได้ตามเป้าและตัวช่วยใช้ไปได้แผ่นเดียวเท่านั้นเองนะครับ
ยังเหลือตัวช่วยเด็ดอีกมากมายทีเดียว
มาเอาใจช่วยกันนะครับ

มูลค่าสี่หมื่นบาทตอนนี้นักสู้ชีวิตของเราร้องไปแล้วนะครับ
คุณอุ๊ ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
เพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท
คุณอุ๊ร้อง
คุณอุ ร้อง ได้
ร้องได้
ค่ะพี่หนู

ไม่ได้นะ

แสนนะนะ

เต้นแล้วก็ปวดท้อง ตื่นเต้นแล้วปวดท้องนะครับอะค่อยๆสะกดมันไว้ พี่อุ๊ เนี่ยหนูอยู่ตรงนี้นะระหว่างที่รอคุณป่าเฉลยนะ
หนูไม่มองที่อื่นเลยหนูเตรียมประคองนะเผื่อพี่ล้มตึงนะเนี่ยเอาจริง
ผ่อนคลายก่อนผ่อนคลายก่อนผ่อนคลายก่อน
เพลงนี้ร้องได้ค่ะในเพลงที่สามรับแล้ว

เพลงนี้ชื่อเพลงไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้ของคุณตั๊กกะแตนชนระดา
แต่มีเรื่องที่เหนือกว่านั้นนั่นก็คือ คุณหยก
บอกผิด บอกผิดนะครับคุณหยกดูอยู่หรือเปล่า
คุณหยกบอกว่าหน้าที่ตามฐานะหัวใจ
เออมันมีหัวมาเราเห็น แต่คุณอุ๊ ด้วยความเฉลียวฉลาด
มันเพี้ยนอยู่นะ คุณอุ๊ร้องว่าหน้าที่ตามฐานะใจไม่มีหัว
ถ้ามีหัวใจตามคุณหยกมันเพี้ยนอยู่ได้ยินแล้วว่ามันมีหัว
นั่นก็หมายความว่า คุณหยกคะไม่มีส่วนร่วมในเงิน
ให้มันแล้วว่าจะให้มันสักสองร้อย
ตอนนี้คุณอู๋นะครับเดินทางมาถึงเพลงที่สามนะครับ
รับไปแล้วสี่หมื่นบาทเหลืออีกเพลงเดียวนะครับ
จะได้ตามเป้าที่คุณอุบอกเราไว้ตั้งแต่มา
รายการของเราในวันแรกนั่นก็คือต้องการหกหมื่นบาท
ร้องแค่สี่เพลงเพื่อเอาไปเป็นค่าเติมให้กับน้องเอ๊หลานสาว
แต่เวลาของเราหมดลงนะครับก็เป็นผลดีอีกแล้ว
ให้พี่อู๋ได้ไปทบทวน ทบทวนได้ไป รักษาให้มีความแข็งแรงมากขึ้น
พร้อมที่จะรับความกดดันในเพลงต่อไปเพราะเงินมันมากขึ้น
ขึ้นมากขึ้น คือเราไม่อยากให้พี่อุ๊ได้แค่ตามที่พี่อุ๊ตั้งเป้าไว้หรอกหกหมื่นหรอกเรา
ได้เป็นหลักแสนนะพี่จะได้เอาไปรักษาตัวเองนะพี่นะ นะครับจะได้ไปรักษา
เพราะว่าดูแล้วจากครอบครัวของคุณอุ๊เนี่ยคือถ้าไม่นับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บนะครับ
ลุงไม่เป็นอะไรยายไม่เป็นอะไรเนี่ยเป็นครอบครัวที่แข็งแรงและสมบูรณ์แบบมาก
ไม่มีปัญหาเรื่องเงินจะไม่มีปัญหาเรื่องเงินแน่
จะไม่ค่อยมีหนี้เราไม่ค่อยเป็นหนี้ใครเราจะรู้จักกินรู้จักใช้บริหาร
เพราะมันเป็นเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บแต่เป็นเรื่องของอุบัติเหตุ
มันก็เป็นสิ่งที่เราไม่อยากให้เกิด

เพราะหนูเห็นแล้วหนูถึงบอกคอยประคองไว้กลัวจะล้มตึงเนี่ย

จากได้พักร่างแล้วก็ยังได้ไปทบทวนเนื้อเพลงด้วย
คุณผู้ชมนะคะก็สามารถกลับมาให้กำลังใจนะคะ
นักสู้ชีวิตของเราทุกคนเลยนะคะ
ช่วงนี้เป็นของพี่อุ๊ก็ให้กำลังใจพี่อู๋ได้
กลับมาให้กำลังใจกันใหม่ได้ค่ะในครั้งหน้าค่ะ
กับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ สิบแปดนาฬิกายี่สิบ
นาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง๓
วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ไปฝึกมา
วันนี้ก็ยายพรุ่งนี้ก็เป็นยายเหมือนเดิม
เป็นแม่ไม่ได้หรอก รักแค่ไหนก็เป็นได้แค่ยาย
พ่อกับแม่กลับมาหาหนูด้วยนะ
หนูอยากอยู่กับตากับยายที่เดิม
ยังรอพ่อกับแม่เสมอ
ถึงจะไม่ได้เลี้ยงมา แต่ก็รัก คิดถึงมากค่ะ
มุ่งหมายเราคือการศึกษาของหลาน
ผลักดันตัวเองมามารายการนี้เพื่อที่จะอยากได้เงินก้อนนี้ไง
เพราะไม่รู้ว่าจะมีแรงทำงานได้หรือเปล่าไง
ก้อนนี้ก้อนที่ยังค้างชำระเขา